เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้ที่มีภาพในคลิปในสื่อสังคมออนไลน์
รถกระบะสีดำถอยไปชนรถยาริสสีแดง

รถกระบะสีดำอ้างว่ารถยาริสน่ะมาชนท้าย
ของนายกวินการศรีรือชาบริเวณถนนมิตรมัยตรีข้างสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
เมื่อวานนี้เดินทางไปที่สารแขวงพระนครเหนือ
เพื่อสอบคำให้การในคดีความผิดขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายทางร่างกายและจิตใจ
ข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจคือหลายข้อหาค่ะ
เดินทางไปศาลเมื่อวานนี้เนี่ยอดีตดีเจเก่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
หลบไปทางด้านหลัง ใช่ หลบผู้ สื่อข่าวไปด้านหลังแล้วก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับผู้สื่อข่าวหลบผู้สื่อ ข่าวเลย
ซึ่งเมื่อวานนี้ศาลได้อ่านและอธิบายคำฟ้องให้จำเลยฟังเป็นที่เข้าใจ
จำเลยก็คือนายภัทรศักดิ์ หรืออดีตดีเจเก่งเนี่ยแหละค่ะ
นายภัทรศักดิ์ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
คือกลับคำให้การตอนแรกเหมือนจะยอมรับผิดแล้วก่อนหน้านี้ที่มีข่าว
ตอนแรกนะที่มาฟังคำร้องใช่ไหมคะให้สัมภาษณ์ด้วยยกมือไหว้กับสื่อแล้วบอกว่า
วันนี้ผมมารับโทษที่ได้กระทำผิดไปและอยากจะบอกกับทุกคนว่าสำนึกผิด
ต่อไปถ้ามีโอกาสได้ขับรถจะระมัดระวังจะไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
อันนี้คือที่เขาเคยพูดไว้แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แต่ว่าวันนี้
แต่สุดท้ายยังไงเมื่อวานนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ศาลก็เลยนัดคำสั่งพร้อมคู่ความทั้งสองฝ่ายเดินทางมาศาลอีกครั้งเจ็ดมีนาคมเวลา เก้านาฬิกาค่ะ
ซึ่งย้อนกลับไปคุณผู้ชมนึกถึงเหตุการณ์นี้อีกครั้งนะคะภาพจากคลิปที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็คือ
คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้น แปด มกราคมที่ผ่านมา นายภัทรศักดิ์และนายกวินการสถาปนิกคู่กรณี ขับรถปาดหน้ากันไปมา บริเวณถนนมิตรไมตรี
คู่กรณีก็คือนายกวินการเนี่ยลงรถแล้วก็ไปทุบกระจกรถของอดีตดีเจเก่งอย่างแรงทำให้เกิดความโมโหอดีตดีเจเก่งก็เลยถอยรถกระบะไปชนรถโตโยต้ายาริสถึงสามครั้ง
แล้วก็มีคนบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นี่เป็นภาพตั้งแต่เริ่มต้นก่อนจะชนกันที่ วงกลมสีแดงนะคะก็คือ มีรถสีแดงยาริสเห็นไหมคะ ค่ะ ที่
คือมัน ขับเหมือนขับมาจะขอแทรกเข้า แล้วก็ แทรกกันอยู่แล้วก็คนขับรถยาริสเนี่ยลงจากรถไปทุบกระจกรถโตโยต้าสีดำของอดีตดีเจเก่งแล้วก็กลับมาขึ้นรถแต่หลังจากนั้นเนี่ย รถกระบะสีดำของอดีตดีเจเก่ง ถอยมาชน
นี่แหละค่ะนี่คือสภาพหลังจากที่ชนแล้วถ้าสังเกตเห็นกระโปรงหน้านี่เงิบขึ้นมาเกือบถึงกระจกข้างหน้าแล้วนะคะ ค่ะ
แต่ก็ ช่วงนั้นเนี่ยมีการให้ข้อมูลที่ขัดกันอยู่แย้งกันอยู่สุดท้าย ความจริงก็ปรากฏว่านี่ค่ะ รถกระบะสีดำถอยไปชนจริงๆเ พราะมี ภาพเห็นชัดเจนว่าถอยไปชนเขาจริงๆก็เป็นที่มาของคดีนี้นะคะ เห็น ชัดๆเลย